ท่านผู้ชมครับได้ข้อสรุปแล้วนะครับเรื่องราวของผู้ชายคนหนึ่ง
เขาอายุสามสิบเจ็ดปีมีคนไปเจอบนถนนแถวสิงห์บุรี
ค่ะนะฮะมาพร้อมกับสุนัขเนี่ยรวมแล้วสิบเอ็ดตัวด้วยกัน
เดินตามถนนคนจอดรถถามว่าจะไปไหนเขาบอกผมจะไปสนามหลวงกรุงเทพ
ค่ะ ไปตามความฝันเดินมาจากบ้านที่พิศนุโลก เดี๋ยวไปดูนะฮะ โอ้โห
ตอนที่คนไปเจอนะครับ เดินมาจากไหนอะเนี่ย เดินมาจากพิษณุโลกเหรอ โอ้โหแล้วไม่ไปขึ้นรถเหรอ?
บ้านอยู่อำเภอเนินมะปรางจังหวัดพิศนุโลก
คนไปเจอเนี่ยแถวตำบลน้ำตาลอำเภออินบุรี
จังหวัดสิงห์บุรีก็ประมาณสักสองร้อยกว่ากิโลเมตรแล้ว
เดินมาห้าวันนะฮะเขาชื่อนายเดชาอายุสามสิบเจ็ดปี เห็นจูงอยู่สองตัวใช่ไหม
เนี่ยที่เขาถืออยู่อีกเนี่ยลูกหมาเนี่ยอีกเก้าตัว รวมแล้วสิบเอ็ดตัว เดินไปพักไป
คือขึ้นรถขึ้นรถก็ลำบากเพราะว่าเขามีสุนัขมาด้วย เห็นไหมน่ารักเชียวนะ ลูกหมายังเล็กอยู่เลย
นี่ฮะทุกผู้ชมครับ คือ พักตามสาราริมทางอะไรพวกนี้คนเห็นก็บางทีก็สงสารคนด้วยสงสารสุนัขด้วย
เอาหงอาหารมาให้ตลอดทางเขาบอกไม่มีรถคันไหนเนี่ยคืออนุญาตให้นำสุนัขเยอะขนาดนี้ขึ้นไง
เขาก็เลยต้องเดินไปเรื่อยเขาตั้งใจจะไปสนามหลวงให้ได้ที่กรุงเทพ

อืมไม่รู้เรื่องหมดเลย ตอนนี้เหลือกี่พันครับเนี่ยตอนเนี้ย

สามพันอ๋อแล้วเหลือสามพัน
รถอะเออก็มันมี

ไม่มี รถทัวร์ก็ไม่ขึ้นครับรถทัวร์มันก็ไม่ไม่ขึ้น อืม ถ้าขึ้นได้ขึ้นได้แต่รถไฟก็พามันเดิน
ไปเรื่อยพักไปเรื่อยครับ พักไปเรื่อย
เงินเขาก็พอมีนะแต่เขาบอกเดินไปเรื่อยดีกว่า
ก็เราตรวจสอบไปล่าสุดวันนี้
นายเดชาเขาบอกเขาถอดใจแล้วไม่เอาแล้วไม่ไปแล้ว
เพราะว่ารถบนถนนมันเยอะเหลือเกิน

ตัดสินใจหันหลังเดินกลับบ้านพิศนุโลกดีกว่า
เดินมาถึงสิงห์บุรีตั้งสองร้อยกว่ากิโลเมตร
แต่มันก็เหลืออีกตั้งโอ้โหสองร้อยกิโลเมตรได้กว่าจะถึงสนามหลวงกรุงเทพ
นักข่าวก็ไม่ได้ใจร้ายนะก็ชวนขึ้นรถนะมันจะขับไปส่งนะ
เขาบอกไม่เป็นไรเดี๋ยวผมเดินกลับบ้านเอง
ไปกับนี่แหละเจ้าสุนัขนี่แหละนะมายังไงก็กลับอย่างนั้น
เขาว่าอย่างนั้นแล้วเราก็ไม่เห็นเขาอีกเลย
ตัดสินใจไม่ไปสนามหลวงแล้ว ค่ะ
ผู้สื่อข่าวของเราที่พิศนุโลกนะฮะ
ตามจนทราบว่าบ้านเขาอยู่ที่บ้านหนองย่าปล่อง
ที่อำเภอเนินมะปรางได้คุยกับผู้ใหญ่บ้านนะฮะในพื้นที่ของเขา

นายเดชาเนี่ยเขาหายออกจากบ้านไปตั้งแต่สิบเก้าพฤษภาคมนะ
หายไปเลยมารู้ข่าวอีกทีเอ้าเป็นข่าวนี่แหละ
เดินเท้าจะไปสนามหลวงกับสุนัขตั้งหลายตัว
แต่ที่บ้านเขาไม่มีสุนัขนะ
ก็เลยไม่รู้ว่า ไปได้สุนัขมาจากไหนอะไรยังไง

ส่วนที่บ้านเนี่ยบอกว่าเดชาเนี่ยเขาหายจากบ้านเนี่ยบ่อย
เวลาอยู่บ้านก็ไม่ค่อยที่จะสูงสิงอะไรกับใครเท่าไหร่นัก

ความจริงมีญาติพี่น้องมีครอบครัวที่บ้านนั่นแหละ
ก็ไม่รู้ว่าตอนนี้จะเป็นยังไงบ้างแล้วนะฮะ ครับ นะคะ